เรื่องของน้องแอ๋มนักศึกษาปริญญาโท
มีการนำร่างของน้องแอ๋มกลับมาที่เมืองไทยแล้ว
เมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีพิธีรดน้ำศพ
แล้วก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ทีนี้ทางครอบครัวก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเสร็จสิ้นงานศพแล้ว
เตรียมที่จะฟ้องแพ่งทางครอบครัวของรูเมด
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุไม่ได้ติดต่อมาเลย

หรือว่าทางครอบครัวของน้องแอ๋มติดต่อไป
ก็ถูกพูดกลับมาในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะฮะ
ว่าโทรมาทำไมดึกดื่นแบบนี้อะไรเนี่ยนะครับ
ทางครอบครัวของน้องแอ๋มเลยบอกไม่ได้แล้วต้องฟ้องแพ่ง
ค่ะ ทีนี้นี่เป็นบรรยากาศของเมื่อวานค่ะคุณผู้ ชมครับ
ทางด้านคุณพ่อของน้องแอ๋มคือคุณพ่อชัยวัฒน์หลีนวรัตน์
พร้อมด้วยญาติญาติก็ได้นำศพของน้องแอ๋ม
มาไว้ที่สาราวัดนาบุญที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี

เมื่อศพมาถึงสาราก็มีการเปิดโรงศพให้กับทางญาติแล้วก็ครอบครัว
ทีนี้ตอนที่ญาติแล้วก็ครอบครัวเห็นร่างน้องแอ๋มเนี่ยนะ
ทุกคนปล่อยโฮร้องไห้ด้วยความเสียใจค่ะ

สภาพยังเหมือนคนนอนหลับปกติเลย
และครอบครัวก็เลยให้มีการรดน้ำศพในช่วงเย็นเมื่อวานนี้
แล้วก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมนะคะ
โดยคุณพ่อของน้องแอ๋มก็บอกกับผู้สื่อข่าวเสียงสั่นเลยค่ะ
บอกว่าพ่อยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
ลูกสาวถูกแทงตั้งสิบสามแผล
พ่อสงสารลูกก่อนที่ลูกจะตายเนี่ยคงเจ็บคงปวดมาก

เหลืออีกสองเดือนนะคะที่น้องแอ๋ม
จะเรียนจบปริญญาโทใบที่สอง
แล้วความฝันของน้องแอ๋มความฝันของพ่อ
คือตั้งใจว่าน้องแอ๋มจะเป็นผู้พิพากษา
เพื่อที่จะให้ความยุติธรรมกับชาวบ้าน
แต่สุดท้ายจบชีวิตลงนะคะ
หลังจากนั้นค่ะช่วงเย็นก็มีพิธีรดน้ำศพน้องแอ๋ม
มีญาติญาติมีเพื่อนสนิทมีชาวบ้าน
ในพื้นที่มาร่วมงานศพเป็นร้อยคน
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
สำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมในช่วงหัวค่ำ
ก็มีคนมาร่วมงานกว่า ห้าร้อย คน
แล้วหนึ่งในนั้นมีแฟนของน้องแอ๋ม
คือน้องตาวนายสรรสำเนียงล้ำอายุ ยี่สิบห้า ปี
ก็มาร่วมงานแล้วก็ให้สัมภาษณ์เปิดใจเป็นครั้งแรก

พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างน้องตาวกับน้องแอ๋ม
น้องตาวบอกว่ารู้จักกับน้องแอ๋มมา

ตั้งแต่น้องแอ๋มเรียนมหนึ่งที่โรงเรียนหอวัง
แอ๋มเป็นคนน่ารักมีน้ำใจกับเพื่อน
ช่วยเหลือเพื่อนเสมอแล้วก็รักครอบครัวมาก
แล้วทุกคนก็รักแอ๋มมากเหมือนกัน
ตอนที่คุยวีดีโอคอลกับน้องแอ๋มเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่ได้มีลางอะไรบอกเหตุเลยนะคะ
แล้วก็สำหรับ รูเมด
คือข้อมูลที่รู้เนี่ยน้องตาวบอกว่า
รู้แค่ว่าเป็นรูเมดกับแอ๋มมาหลายปี
แล้วที่ผ่านมาแอ๋มก็เคยพูดถึงเรื่องที่ทะเลาะกันบ้าง
แต่ตอนนั้นน้องตาวเองก็เข้าใจว่า
คงเป็นเรื่องการทะเลาะกันเหมือนกับผู้หญิงเถียงกันนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงน้องตาวแฟนของน้องแอ๋มหน่อยค่ะ
ผมรู้รู้คร่าวๆนะครับรู้ว่าเป็นเป็นรูเมท
แล้วก็ รู้ว่าเขาเขาอยู่ด้วยกันมาหลายปี
ตั้งแต่ปริญญาโทใบแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีนะครับพูดว่าแบบว่าแบบอาจจะแบบทะเลาะกันเถียงกัน
เหมือนผู้หญิงผู้หญิงเถียงกันอะไรอย่างเงี้ยครับที่ผมเข้าใจนะ

ไม่ไม่เห็นด้วยกันก็เลยอาจจะเถียงกัน

ไปหมดตั้งแต่ตอนเขามีชีวิตอยู่แล้วนะครับก็อยาก
ทีนี้เราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับทางด้านคุณอาของน้องแอ๋มนะคะ
นายกฤษดาหลีนวรัฐนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรี
ก็บอกว่าตั้งใจจะตั้งสวดพระอภิษฐรรมทั้งหมดเจ็ดวัน
ก็ทุกวันก็คือจะสวดตอนประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ
จนถึงคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก กันยายน
หลังจากนั้นก็จะชาปนกิจในวันพระฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน

แล้วเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
ก็จะไปปรึกษากับทางทนายความ
เพราะว่าทางนั้นไม่ได้เคยมาดูแลอะไรเลย
แค่ถามถ่ายแสดงความเสียใจก็ไม่มา

ก็ถูกต่อว่าว่าโทรมาทำไมกลางค่ำกลางคืน
คุณอาบอกนะคะว่าฝ่ายเราไม่ได้หวังเงินไม่ได้หวังทองอะไร
แต่อยากให้ทางฝั่งนั้นแสดงความรับผิดชอบบ้าง
ถ้าเกิดว่าเขามาพูดจาด้วยดีก็อาจจะไม่ฟ้องร้อง
เพราะว่ามันก็เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น
กับทั้งสองครอบครัวเหมือนกันนะคะ